ช่วงนี้เรามาดูกันก่อนที่เรื่องของการโอนนานโอนไว
โอนเยอะโอนแยะด้วยความเชื่อใจ

โอนเยอะโอนแยะ เออก็โอนเยอะแยะ

ตั้มโอนนานเขาบอกว่าเขาก็ไปหลงรักผู้หญิงคนหนึ่ง
โอนไปสองร้อยหกสิบครั้งเป็นเงินเจ็ดล้านบาท
แต่โอนไปสี่บัญชีของผู้หญิงคนนี้นะ
แล้วมันมีเจ้าของบัญชีที่เขาเป็นผู้ถูกเอาชื่อไปแอบอ้าง

พอเพื่อนเขาที่ชื่อขิมเนี่ยเอาบัญชีเขาไปใช้
เขาไม่ได้เป็นคนที่มีการคุยกับคุณตั้ม
ก็เลยต้องออกมาแสดงตัวว่าฉันไม่ได้เกี่ยวข้อง บริสุทธิ์ใจ
ผู้หญิงที่โอนให้เขาโอนเงินไปชื่อคุณขิมนะ

ไปดูก่อนคดีนี้ในตั้มฉายาว่าตั้มโอนนานคุณผู้ชม
คือนายรัฐนันธนทรัพย์ปรีชา
คือตั้มเนี่ยทำอาชีพเป็นรับออกแบบสวนจัดสวนอะไรกันไปนะฮะ

แต่ว่าเขาไปพบรักไปพบรักผู้หญิงคนนี้ก่อนในเฟซบุ๊ก

โอนเงินให้เขาไปสองร้อยหกสิบครั้ง

ผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นชื่อในบัญชีที่ตั้มโอนไปคือนางสาว
นินนิสาสิงห์ทองอายุสามสิบสี่ปี

ตามที่ตั้มบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนหลอกเขาเนี่ย
เพราะชื่อที่โอนไปเป็นชื่อเขาเนี่ย

นินนิสาเนี่ยก็เดินทางไปหากับพนักงานสอบสวนที่กองปราบ
ลงบันทึกประจำวันแสดงความบริสุทธิ์ใจ

นางสาวเนนิสายอมรับว่าหนึ่งในสี่ที่เป็นชื่อบัญชีของธนาคาร

ชื่อว่านางสาวนันธนดีพักดีสิงห์ทอง

สนิทกันมากเลยตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัย

ตอนนั้นขิมชักชวนให้ไปร่วมทำธุรกิจตกแต่งสวนอะไร

เอาชื่อไปเปิดบัญชีไว้ก่อนให้ขิมไป
หลังจากปีห้าแปดติดต่อกับขิมมาตลอดเลย
แล้วเพื่อนก็ไม่ได้มีท่าทางว่ามีพิรุธใด
ใช้ชีวิตกินหรูอยู่สบายมีความสุขดี
ก็จนไม่น่าเชื่อว่าจะมีปัญหาเรื่องของการเงิน
จนกระทั่งผ่านไปเห็นข่าว
อ้าวมีนักธุรกิจคนหนึ่งชื่อตั้ม
ไปแจ้งความว่าถูกผู้หญิงหลอกให้โอนเงิน
ปรากฏว่าชื่อในบัญชีที่โอนเงินไปเป็นชื่อเก่าของเธอ
ที่ให้ขิมยืมไปเปิดบัญชี
ตกใจมากเพราะว่าเธอนั้นกลายเป็นผู้ต้องสงสัย
ส่วนตัวไม่รู้จักกับคนชื่อตั้มคนนี้มาก่อน
ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกันไม่เคยยืมเงินไม่เคยคุยกันนะฮะ

แต่ตอนนี้กลับตกเป็นผู้ต้องสงสัยทางคดี

ซึ่งตอนนี้เป็นผู้ถูกแอบอ้างในการเปิดบัญชีนี้นะครับ
แทบจะเป็นคนเดียวในเพื่อนมหาลัยที่เราติดต่อเยอะที่สุด ตัวพี่เองรู้จักกับคุณตั้มโอนนานที่มาแจ้งความดำเนินคดีกับเราไหม ไม่ค่ะไม่รู้จัก
มีค่ะว่าเขาให้ใครไม่รู้

โอนเงินให้ให้คนคนหนึ่งสองล้านในการทำสวน

ยืมตังค์กินข้าวยังไม่ได้เลยสองร้อยอะไรเงี้ยก็ยังไปแซวๆกันอย่างเงี้ยค่ะกับกับกับเราเนี่ย
เขาไม่ได้สปอร์ตนะไม่ได้มาโอนเงินให้สองหมื่นสามหมื่นไว้กินไม่ใช้ไม่มีนะคะ
ผู้เสียหายคนนี้ก็บอกว่าหลังเกิดเรื่องติดต่อคิมแล้วติดต่อไม่ได้เลย
รับว่าก็เอกใจเหมือนกันกลัวเพื่อนจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการไปหลอกลวงผู้ชายคนนั้น
จริงเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นอุทาหรณ์สำคัญว่าอย่าไว้ใจใครแม้กระทั่งเพื่อนสนิทของตัวเอง
แม้กระทั่งคนในครอบครัวอย่าไปเอาชื่อให้ใครไปเปิดบัญชีเด็ดขาด
มีการเอาชื่อไปเปิดบัญชีแล้วก็ให้คนโอนเข้าไป
รวมทั้งเรื่องของสำเนาบัตรประชาชนอย่าให้ใครไปหยิบแทน
สำเนาทะเบียนบ้านอย่าให้ใครไปหยิบแทนอย่าให้ใครโดยที่ไม่เซ็นขีดค่าเด็ดขาด
เพราะเขาอาจจะไปทำธุรกรรมก็ได้โดยที่เราไม่ทราบสุดท้ายกลายเป็นหนี้เป็นสิน
อย่าไปลงแค่รูปภาพเขาและอย่าไปโอนเงินให้เขาก่อนที่จะมาเจอตัวกัน
สวยแต่รูปจูบก็ไม่ได้จูบเห็นไหม ไม่ตรงปกเลย
ค่ะและจะเหม็นด้วยนะเสียเงินขนาดเนี้ย เจ็ดล้านครับ
เจอตัวเจอหน้ากันก่อน ศึกษาดูใจกันก่อนนะ คะ ถูกต้อง ถูกต้องอืม